มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือญาติด้วยกันเองก็ยังงงเหมือนกันเลย
ผู้ชายคนนี้เขาชอบไปขโมยเล็กขโมยน้อยเนี่ยของญาติเนี่ย
แล้วขโมยไปหลายรอบแล้วแล้วย่าก็กลัวด้วยที่สำคัญ
เวลาบอกจะไปจับเขาได้รู้ว่าขโมยไปเขาตอบว่าอะไรรู้ไหม ตอบว่าอะไรฮะ
มีบัตรบ้านะ อ้าวผมมีบัตรบ้าใครก็ทำอะไรผมไม่ได้
ถูกจะไปแจ้งความให้ดำเนินคดีเหรอไม่ได้นะ
เพราะเขามีบัตรบ้าค่ะเขายืนยันแบบนี้เดี๋ยวลองดูกล้องวงจรปิดพฤติการของเขาหน่อยค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงบอกเอ๊ะได้ยินแต่สว่านสว่างเขาคุยกับใครเหรอ
ผู้ชายคนนั้นที่ขึ้นว่าไว้เป็นผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมสมัยนี้กล้องเขาสามารถพูดผ่านกล้องได้แล้ว ใช่ฮะ
คือคนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละเขารู้เขาเห็นว่านายคนนี้เนี่ยเข้ามา
รื้อค้นอะไรบางอย่างก็เลยพูดผ่านกล้องไปทำอะไร เออทำ ทำอะไร
อะไร พอหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวเลยบอกว่าเจ้าของบ้านครับ
งั้นเดี๋ยวมาดูที่บ้านแล้วกันตอนนั้นที่เกิดเหตุเขาไม่อยู่บ้านไง
นี่กล้องวงจรปิดตอนเวลาประมาณสักบ่ายโมงคุณผู้ชมแต่ว่าเวลามันอาจจะไม่ได้ตรงกับเวลาจริงเท่าไหร่นะคะ
แต่วันเกิดเหตุแน่เลยคือสิบเอ็ดกันยายนผู้ชายคนนี้อยู่ที่หน้าบ้านของผู้เสียหาย
เอาจริงเป็นญาติกันอยู่ที่อำเภอไซน้อยนนทบุรีนะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยพอพูดถามกล้องแล้วเรียบร้อยก็เลยขับรถกลับมาเลยมาดูหน่อยค่ะ
เพราะไม่สบายใจแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะต้องโดนขโมยของแน่
เนื่องจากเคยมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยมาแล้วสำหรับผู้ชายคนนี้
ปรากฏมาถึงบ้านไม่เจอตัวมาย้อนดูกล้องวงจรปิดอ้าวมีของหายไปจริงด้วย
เป็นสว่านและอุปกรณ์เครื่องมือช่างหายไปมูลค่าสี่พันกว่าบาทนะคะ

แสบกว่านั้นเจ้าของบ้านบอกดึกคืนเดียวกันคืนเดียวกันนะ
ผู้ชายคนนี้ก็ไปขโมยของที่บ้านญาติอีกคนนึง
ครั้งนี้เนี่ยได้ทรัพย์สินไปหลายรายการด้วยนะคะ
สิบสองกันยายนมีผู้เสียหายมาอีกสองราย
ไปแจ้งความที่สพไซน้อยค่ะ

พระเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือช่างเหมือนกันด้วย

ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยไปคุยกับผู้เสียหาย

บอกว่าผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุชื่อนายกิติพงศ์

แต่ว่านายกิตพงศ์ชอบอ้างว่าเขามีบัตรบ้า
ไม่มีใครจับเขาไปดำเนินคดีได้หรอก
ก่อเหตุเสร็จหรือว่าจะก่อเหตุอีกเนี่ย
บอกว่าเฮ้ยผมมีบัตรบ้าไง
เออผมไปรักษามาแล้วผมมีอาการทางจิตเนี่ยมีบัตรบ้าเนี่ย

ใช่แจ้งความไปตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้

แล้วที่ผ่านมาก็เลยกลายเป็นเหิมเกลิม
ระเวนลักของในบ้านญาติไปขาย

แต่เอาจริงที่ผ่านมาเคยรู้ว่าเขาเคยไปกินยารักษาอาการทางจิต

แต่ก็เชื่อว่ากิติพงศ์น่าจะเสพยาจนหลอนค่ะ
เพราะถ้าป่วยจริงก็อยากให้ไปรักษาอย่างจริงจัง
ทีนี้กลัวกลัวเดี๋ยวจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกอะ

ไม่มีใครยอมรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น
ทุกคนเอาแต่บอกว่าอยากดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไปเลยค่ะ กังวลค่ะ เพราะว่าเขาไม่กลัวกฎหมาย เพราะเขาท้าทายตลอดเวลาว่า เขามีบัตรบ้า
ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเขาไม่ได้สลดเพราะว่าในช่วงที่ว่าที่เขามาลักของพ่อหนูเนี่ยตอนบ่ายสองพอห้าทุ่มเขาก็ยังไปขโมยงัดของที่บ้านลุงต่ออีกในความคิดหนูนะเขาไม่น่าจะใช่ผู้ป่วยจิตเวชเขาแค่เป็นคนคนหนึ่งที่เสพยาแล้วหลอนแล้วไม่มีตังค์แล้วก็แบบมาลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็เอาเงินไปซื้อยามากกว่า
หนูแค่อยากให้ถ้าเขาเป็นผู้ป่วยจริง
อยากให้โรงพยาบาลเช็คให้ให้ดีอีกทีว่า
เป็นผู้ป่วยจริงหรือแค่เป็นคนที่ติดยา

มันก็ควรจะอยู่โรงพยาบาลไหมรักษาไหม
นี่คือญาติบอกแบบนี้โอ้โหจะเอาบัตรบ้ามาเบ่ง

อยากให้หน่วยงานจัดการหน่อย